คุณผู้ชมครับมาดูภาพจากกล้องหน้ารถกันบ้าง
ก็เป็นอุบัติเหตุที่ต้องเตือนใจ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่รถทุกคนด้วยนะครับ
ไปดูภาพกันเลยฮะ
นี่นะครับเป็นนาทีที่รถกระบะพุ่งชนกับรถเก๋งนะครับ
ก่อนจะมีคนวิ่งลงมาจากรถ
เกิดขึ้นบริเวณสี่แยกไฟแดงบ้านหน้าทัพ
ถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง นครศรีท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งกล้องหน้ารถคันหนึ่งบันทึกนาทีระทึกนี้ไว้ได้

เจ้าหน้าที่อาสามูลที่ประชาร่วมใจท่าสารา

เพราะว่ามีผู้บาดเจ็บถึงเจ็ดคน
ก่อนจะเคลื่อนย้ายนำส่งโรงพยาบาลท่าสารา
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสหนึ่งคน
เป็นเด็กเพศหญิงอายุหนึ่งขวบเท่านั้นเอง
มีแผลฉีกขาดบริเวณแก้มขวาแล้วก็ไม่รู้สึกตัว

เล่าว่ารถกระบะสีดำได้เร่งความเร็ว
เนื่องจากสัญญาณไฟกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีแดง
บางคนเห็นพอเป็นไฟเหลืองนี่ก็เร่งใหญ่เลยนะฮะ
เพื่อที่จะ ไฟเหลืองควรจะหยุดแล้วนะ
ไฟเหลืองแปลว่าเตรียมหยุดไม่ใช่รีบไป

เตรียมหยุดไม่ใช่ให้รีบไป
ก็เลยเป็นอุบัติเหตุกลางลำออกมาแบบนี้นะครับ
ก็ขณะที่รถเก๋งเองก็ขับออกไปจากทางแยกซ้ายมือ
จากสัญญาณไฟของเขาก็กำลังจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหมือนกัน

จังหวะพอดีนะครับจนเกิดเหตุการณ์การพุ่งชนกัน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้สอบสวนในรายละเอียด
เพื่อดำเนินการทางคดีต่อไปนะครับ